คุณผู้ชมคะใครไปดูคอนเสิร์ตของคุณปูพงศิษย์คัมภีร์มา
อาจจะทราบข่าวนี้กันแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่จบคอนเสิร์ตเนี่ย
มันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องเกิดขึ้นคือมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ไปไล่ยิงไล่ฟันไล่ทำร้ายร่างกายกันจนทำให้มีหนึ่งคนเสียชีวิตนะคะ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้ครบทั้งหกคนแล้ว
และเป็นเยาวชนทั้งหมดเลยให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนี่ค่ะ ไล่ยิงกันแบบนี้เลยนะคะ
เนี่ยฝ่ายที่ถูกทำร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสามคน
แล้วก็เนี่ยฝ่ายรถยนต์นั่งกันมาหลายคนเลยแล้วก็เปิดประตู
ลุกขึ้นยืนเล็งปืนแล้วก็เนี่ยวิ่งไล่ฟันกันแบบนี้ค่ะ
ไม่สนใจอะไรเลยกฎมงกฎหมายนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่ง
ตำรวจสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เขาได้รับแจ้งมานะคะว่ามีคนใช้อาวุธปืนยิงแล้วก็ปลาระเบิดใส่กัน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
อยู่บนถนนบางกรวยไซน้อยหน้าหมู่บ้านมนรดานะคะ
พอลงพื้นที่ตรวจสอบคุณผู้ชมเนี่ย

คือรุมกันเห็นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะที่เกิดเหตุกลางถนนเลย
พบร่างของนายถิติพัฒน์เขียวสำรานอายุสิบห้าปี

สภาพนอนเสียชีวิตอยู่ถูกยิงด้วยอาวุธปืน
ไม่ทราบขนาดเข้าลำคอด้านซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังใน

เป็นของผู้ตายนี่แหละค่ะล้มคว่ำอยู่ด้วย
เพื่อนของผู้ตายที่เป็นเยาวชนอีกคนนึงเหมือนกันนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขากับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ผู้ตายเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวงานดูคอนเสิร์ต

ใกล้หมู่บ้านปิยวรารมที่ตำบลบางบัวทอง
พอดูคอนเสิร์ตสนุกสนานกันจบแล้วระหว่างทางกลับบ้าน
ดันไปเจอกับกลุ่มคู่อริเก่าที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
ก็เลยมีปากเสียงกันจากนั้นก็ขับรถไล่กัน
กลุ่มผู้ตายที่ขับตามกันมาเนี่ยคุณรู้ไหมกี่คน
อกลุ่มของคู่อริเนี่ยหกคน

พอถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาอีกหนึ่งนัดแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดด้วย
แล้วก็เห็นนายถิติพัฒน์เนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ล้มลงไปนอนกับพื้น
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเก๋งมาก็เร่งเครื่องหลบหนีไปนะคะ
ชุดสืบสวนสพบางบัวทองลงพื้นที่เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หาเส้นทางการหลบหนีของกลุ่มคนก่อเหตุ
ไปเจอรถเก๋งยี่ห้อโปรตอนสีขาวทะเบียน
ที่เป็นรถคันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะคะจอดทิ้งไว้
ข้างคอนโดในซอยปู่เทพปู่จันทร์ที่ตำบลบางบัวทอง

คนนี้ไปซ่อนตัวในหมู่บ้านบัวทองธานี

เพราะกลัวอีกฝ่ายจะมาเอาคืนนะคะ
ส่วนอีกคนนึงไนเติ้ลอายุสิบเจ็ดปีคนนี้เข้ามามอบตัวค่ะ
หลังจากนั้นนายฟลุ๊กอายุสิบหกปีที่เป็นมือยิง

ส่วนอีกคนนึงอายุสิบเจ็ดปีก็ติดต่อเข้ามอบตัวแล้วเหมือนกัน
พอตำรวจไปตรวจค้นหลักฐานที่คนร้ายทิ้งไว้
มีมีดสองเล่มมีกระสุนปืนมีไม้เบสบอลหนึ่งด้าม
ถูกทิ้งอยู่ที่ข้างสนามย่าตรงหมู่บ้านส่วนในรถที่จอดทิ้งมีปืนปากกา
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองที่ยิงไปแล้วสี่ปลอกนะคะ
แล้วก็มีประทัดยักษ์ห้าลูกด้วย ครับล่าสุดนะฮะ
ทั้งหกคนโดนแจ้งข้อหามร่วมกันฆ่าผู้อื่นครับ
แล้วก็มีระเบิดและปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พนักงานสอบสวนก็จะมีการรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ดำเนินคดีแต่ว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ซึ่งศพของนายถิติพัฒน์หรือว่านายจ๊อปนะคะ
ครอบครัวกับญาติก็ไปรับมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้ว
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดละหารที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ

คุณแม่เนี่ยร้องไห้ตลอดเวลานะคะแล้วก็บอกกับทีมข่าวเราว่า
เสียใจมากแล้วก็ทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูก
แม่บอกแม่ไม่กล้ามองศพลูกเลยแม่ทำใจไม่ลงจริง
ส่วนเพื่อนในเหตุการณ์ก็เดินทางมาร่วมรดน้ำศพกันทุกคนนะคะ
ทุกคนยืนยันว่าไม่มีใครพกอาวุธไปดูคอนเสิร์ต
และไม่ได้ไปหาเรื่องกับคนเกาะเหตุก่อนด้วยค่ะ